ครับได้เวลาเมื่อวานนี้กระดาษเต็มหรือยัง
วันนี้เตรียมกระดาษมาใหม่นะเพราะผมจะเข้าช่วงนี้แล้ว
ช่วงหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
อก เอาใจพี่น้ำแข็งเลย
น้ำแข็งถึงกับสะดุ้งเลยเหรอน้อง น่ารัก

ไม่นึกว่าจะเปิดด้วยภาพอื่นก่อน

คุณผู้ชมครับ อึง เผือกตัวนี้ตัวเมียนะ ประมาณปี ที่แล้ว
เลี้ยงไว้ในตู้กระจกครับเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ
ที่บ้านพักเลขที่เลขที่เลขที่เจ็ดสิบสามครับ
ตะบนเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นางสาวศาสินาท่าฉลาดนะครับ

ตั้งชื่ออึงอ่างตัวนี้ว่าเจ้าหญิงเผือกนะครับ
มันมีลักษณะเด่นขาวอมชมพูน้ำแข็ง
ผิวขาวอมชมพูดูอ่อนกว่าวัย
บางส่วนนะครับก็มีสีเหลืองทอง

ใช้ครีมอะไรเหรอ ผิวถึงสวย อะไร มันมีไข่เต็มท้องนะนะครับ
คือวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสามีออกไปเดินหาอึ่งนะครับ
เอาไฟฉายส่องส่องจะไปจับอึ่งเอ้า
ทำไมอันนี้มันสะท้อนแสงกว่าตัวอื่น
เพราะมันตัวขาวครับมันตัวเผือกครับ
เธอเชื่อว่าจะเอาโชคเอาลาบมาให้อย่างแน่นอน
แล้วจะเลี้ยงดูไว้เป็นอย่างดีตั้งใจจะเลี้ยงไปเรื่อยนะครับ

ชาวบ้านเขารู้ข่าวครับนอกจากเมื่อกี้นะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามแล้วเนี่ยนะ
ขอทะเบียนรถด้วยได้ไหม ขอทะเบียนรถด้วย

เขาบอกเก้าเก้าหกเก้าครับโอ้เลขสวยฮะ
พาไปดูต่อเลยค่ะคราวนี้พาไปดูต้นมะพร้าวบ้างพี่เบิร์ต

เออดูอันนี้ก่อน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ไปดูต้นมะพร้าว

เหมือนพญานาคนี่น้ำแดงต้องมาแล้วจุดทูบมาแล้วนะคะ
นี่ที่วัดเขาพระทองอยู่ที่ชะอวดของนครศรี
เมื่อวานชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบค่ะส่องหาเลขเด็ด
ต้นมะพร้าวแปลกคุณผู้ชมดูนะแป้งโรยแล้ว
ต้นตายอยู่แบบนี้อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ความแปลกก็คือการแตกยอดแล้วดูแล้วเหมือนเสียญพญานาค
เขาก็เลยเชื่อไงว่ามีพ่อปู่สิงสถิตอยู่

ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบแล้วสมหวังกันนะ
เขาเลยต้อง เอาพวกเครื่องเส้น ไหว้ต่างไปแก้บนอุ้ย มันตัวเล็กนะแต่ว่า
นี่ดูโรยแป้งแล้วเอานิ้วไปจิ้ม
เขียดูด้วยนะว่าเอ๊ะรูปดูซิ
มันจะเห็นเป็นเลขอะไรได้บ้างนะ

เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นแปดแปดห้ากับสาม
ไม่รู้เอียงคอมองแล้วแต่น้ำแข็งก็ยังไม่เห็นค่ะ

สี่อะไร สามค่ะ อ๋อสาม
ลุยปราจีนบุรีกันต่อเลยคุณผู้ชม
เขาจะรู้จักกันดีว่าเป็นต้นโพเฮียน

เมื่อวานนี้มีร่างทรงขวัญใจชาวบ้าน
อย่างอาจารย์เริงโยมโลกครับมาทำพิธีขอเลขเด็ด
ในพิธีก็หยดน้ำตาเทียนสีแดงลง
เดี๋ยวจะมีจังหวะหยดลงไปในขันน้ำโอ้โห
ถ้ามาตอนกลางคืนนี่ เลยนี่ น่ากลัวนะ
น่าจะเป็นเลขไทยไหม
ไม่ไทยนะดอม ตัวซ้ายเลขไทยอ๋อ
เลขสามเลขสามมันได้ทั้งไทยทั้งอาราบิกเลย

มีหก จะศูนย์ถึงเก้าแล้วนะที่พูดมา
เกือบครบแล้วนะมีหกมีสี่ที่ชาวบ้านบอก

แล้วก็เชื่อว่าปู่ต้นโพเดี๋ยวจะให้โชคอีกงวด

ไปต่อกันที่วัดเกาะพันศาโพธิยาลัย

ช่วงค่ำเมื่อวานโอ้โหนี่มามืดเลย
มีพิธีบวงสวงขอพรทาเวสสุวรรณ

เท้าทันใจและเท้าพรมเวทครับ
เพราะงวดที่ผ่านมาก็มีคนได้คนโดนกัน

เป็นงูสีน้ำตาลอมทอง
แบบนี้เลื้อยเป็นตัวเลขแบบนี้ครับ เออมาแบบนี้ฮะ เลื้อยแบบยุบยุบ
ดูไปคล้ายกับเลขห้าไหม อันนี้เหมือนห้า บางช่วง
ก็ แปดคล้ายๆ นี่อะไรอะแปดเหรอ ทำไมดูกันเก่งจัง ก็เอียงคอมองอะพี่เบิร์ต
ดูงูจบแล้วก็มีการจุดประทัด

แล้วงูตัวนี้มันเลื้อยหายไปเลย
ตกใจเสียงประทัดล่ะ ตกใจประทัดแหละ

คล้ายกับเลขที่ได้จากงูครับ สามเก้าหกศูนย์หกนี่ห้าตัวแบบนี้แล้วก็มีรถเก๋งป้ายแดงมาจอด
แถวนั้นด้วยอะไรอยู่ใกล้ก็ตีเป็นเลขมันให้หมดเลยฮะ

คุณผู้ชมลองจดกันไปดูโอ้โหข่าวนี้หลายเลขเหลือเกิน

กู้ภัยในตะบนสะกวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ

อ่าน้ำแข็งน้ำแข็งรอดู

มันนอนขดแล้วมันแลบลิ้นด้วยนะ อ่า

ล้อของรถเก๋งโตโยต้าสีขาวทะเบียนไปเลย

เจ้าของรถนะครับเป็นพนักงานร้านทอง

งูหลามตัวนี้ได้นะครับ

ช่วงที่กู้ภัยนะครับเอางูหลามตัวดังกล่าว
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับที่ริมถนนห่างไกลจากชุมชน
งูหลามมันพุ่งออกจากถุงปุ๋ยคุณผู้ชมฮะจนเจ้าหน้าที่ตกใจเลยอะ
นี่ครับมันพุ่งพลวดออกมาเลยนะ นี่นี่นี่ไปแล้วนะครับ
เมื่อกี้เลขทะเบียนรถเบิร์ตบอกไปแล้วนะเอาไปไกลๆลูกไปไกลๆไปไกลๆ
ไปต่อครับคุณผู้ชมครับไปดูเต่าบ้างเต่าที่เพชรชบูรณ์ครับ
ลุงพันคำเทศประสิทธิ์อายุหกสิบสองปีท่านอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดทับห้าหมู่สาม
ตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เต่ารูปร่างประหลาดมาเดินเข้ามาในบ้านนะครับก็เลยจับเลี้ยงไว้ในโอ่งเลย
เชื่อว่าถ้าสัตว์พวกนี้เข้ามาในห่วงเวลานี้ให้โชคแน่นอนนะครับ
แม่คุณลุงพันคำบอกว่า
คุณคุณดอมคุณดูสีกระดองมันเนี่ยมันออกเหลืองทองทองดำไหมเออนี่ไง
เนี่ยฮะแล้วดูปากดิ ใครทา ลิปสติกให้ไม่รู้กระดอง ทองโอ๊ยเอ้ย

อ่านะครับแต่ปากเต่าเขาบอกมันสีชมพูนะ

เขาบอกสิบหกกรกฎาคมนี้วันนี้แหละต้องโดนต้องโดน

แล้วก็เท้าทั้งสี่เท้ามีเกล็ดแล้วก็มีเล็บ
มีขายาวแล้วมันเดินเร็วมากจริงครับ
ลองสนใจก็ลองคิดคำนวณกันดู
ครับ งูไปแล้วเต่าไปแล้วมา

แล้วเจ้าโชคเนี่ยนะมันรู้งานรู้จังหวะ

จุดทูบกันพอดีเลยอะ

กำลังจุดทูปขอเลขค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาตีละครั้งได้ได้เวลาพอดีเลย
นี่เป็นเจ้าเหมียวที่อยู่ที่ศาลเจ้า

แหมเล่นนั่งเล่นอยู่ตั้งนานนะ
ไม่เห็นจะมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวระคังเลย
มังเวทเอาทูปเสียงทายมามาจุดที่หน้าศาลาพระเจ้ามุกดอกไม้ดอกไม้เนี่ย
จังหวะนี้เจ้าโชคมาเลยเป้งมาตีระคังดังพอดี
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเลิกจากแมวบอก
เออตัวเลขที่ออกมาจุดออกมาได้ได้เป็นเลขอะไรอะคะ
เขาบอกว่าเลขทูปที่ได้ออกมาอะไรนะ หนึ่ง อะไรอะหนึ่งเจ็ดเหรอ
ใช่หนึ่งเจ็ดศูนย์ดอมเออ มาต่อด้วยต้นตะเคียนอายุกว่าร้อยห้าสิบปีคุณผู้ชมฮะ
คือต้น นี้เคยไปล้มขวางคลองส่งน้ำไว้ แล้วทีนี้ชาวบ้านก็เลยอัญเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้ครับ ค่ะ อ้าว
ตะเคียนนี้แบ่งเป็นสองท่อนนะท่อนปลายเนี่ยความยาวสิบสองเมตร
ท่อนโคนต้นยาวสิบสี่เมตรไปวัดรอบลำต้นครับบริเวณโคนต้นเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรเจ็ดสิบเซน
อายุร้อยห้าสิบปีที่ชาวบ้านบอกแล้วเมื่อคืนนี้ก็มีการทำพิธีบวงสวงแม่ตะเคียน
ที่วัดหนองปรากฏนอกครับชาวบ้านนี้ไปร่วมพิธีกันเพียบอะ
ครึ่งมือเออครึ่งพันคนเลยนะไฮไลท์สำคัญก็คือต้องไม่พลาดส่องเลขก้านธูป
โหเลือนรางเหลือเกิน ถ้าดูแล้วตีความเอาน่าจะเป็นเจ็ด
ตัวบนน่าจะเป็นเจ็ด เออแต่ที่เหลือ

ส่วนที่วัดสระทะเลหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันเห็นอะไร
ข้ามแล้วคุณผู้ชมฮะจากวัดหนองปรากฏนอก

วัดสะทะเลชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อดำ
อำเภอภัยสาลีที่นครสวรรค์นี่แหละ
ข้าราชการกับชาวบ้านเป็นสิบคนครับ

นี่รำวงรำวงรอบองค์หลวงพ่อดำแก้บน

โอ้โหนี่เป็นความสุขของข้าราชการเลยนะ
ได้ย้ายกลับมามาอยู่ที่ใกล้บ้านหน่อย

ก็จุดทูปขอเลขไปในคราวเดียวกันเลยครับ
ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเป็นโชคชะตาพารวย
เลขทูบแท่งนี้มีสี่เลขนะ

เลขอะไร ป่ะอ๋อรอยหักโทษ เออรอยหัก ห้า
ปกติเราเห็นแค่สามตัว อันนี้มันหลุด คิว ซี มา

ชอบไหมถ้าชอบเดี๋ยวพังน้ำหวานจัดให้ครับ
ผังน้ำหวาน คนในเน็ตเขาบอกว่า
ถ้าถูกเดี๋ยวจะซื้ออ้อยซื้อกล้วยมาให้นะ

ไปแล้วนะ ถ้าเบื่อพังน้ำหวาน ผมมีพังน้ำแข็งนะ
ไม่ใช่ช้าง

จะให้ดูจะให้ดูพาไปดูไอดอลปรางปรางทิพย์ค่ะลูกสาวซาตาน
ไปดูกันหน่อยนะว่าได้เป็นเลขอะไรยังไงมาบ้างนะ
ไปถามแล้วนะไปแล้วใครเข้ามาใหม่ก็ไปหากันเองนะ เฮงเฮงปังปังนะจ๊ะ ทุกคน โอ้โห ใส่คอกระเช้าติด ดอกไม้ไลฟ์แบบนี้ค่ะ บอก แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันนี้นั่นแหละ เขียนยันเพิ่มความเฮงความปังนะ ปรางทิพย์จัดมาให้ นี่ตามที่ขึ้นอยู่หน้า อืมครับ
จอเลยค่ะคุณผู้ชมแคปไว้แคปไว้ส่วนเลขมหาทักษะพยากรจากหมอไก่
พอพา ทินีเนี่ย งวดนี้ ย้ำกันอีกทีนึงนี่ค่ะขึ้นอยู่หน้าจอสลับเอาผสมเอาให้โชคดีนะคะเฮงเฮงปัง ปังๆนะ ครับ